เห็นข้อความหนึ่งมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะเขาก็ส่งข้อความมาตอนที่คุณเขมสอนคุณภาคภูมิเล่าข่าวเกี่ยวกับหมอปลาอยู่ที่ไปที่สวนอินทผลัม
ใช่เนี่ยปรากฏว่าเออเนี่ยขึ้นหน้าจอแบบนี้
ใช่ขึ้นมาแบบนี้เลยบอกว่าอยากให้หมอปลาเนี่ยไปตรวจสอบที่ตึกร้างที่ขอนแก่นหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่ามีผู้ชายไปเสียชีวิตอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปเข้าฝันเขา
แล้วก็ให้คนอื่นเห็นหลายคนเลยทำนองว่าเขาอยากจะออกไปจากตึกนี้แต่เขาออกไปไม่ได้ อยากที่จะให้แบบหมอปลามาช่วยหน่อยพาเขาออกไปทีอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งผู้ที่ส่งข้อความมานะคะชื่อว่าคุณสุการดาคำมีแสงค่ะเขาบอกว่าช่วยปลดปล่อยทีเพราะเขาอะฝันหลายรอบแล้วเขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
ทีมข่าวเราก็เลยอะหมอปลายังไม่ไปเดี๋ยวทีมข่าวลงไปดูพื้นที่ให้ก่อน ใครไปรู้ไหมคะ ส่งพี่ติไปค่ะ นะคะ
ลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะคะที่ตึกร้างจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ติดกับถนนมิตรภาพนะคะตำบลโนนศิลาค่ะ
คือตึกนี้เนี่ยมันเป็นร้านขายอุปกรณ์เกาะสร้างแล้วก็รับติดตั้งกระจกเก่า
ตึกนี้เนี่ยมีสามชั้นนะคะด้านหลังเนี่ยจะเป็นโกดังเก็บของ
คนในพื้นที่เขาให้ข้อมูลบอกว่าตึกนี้ถูกทิ้งร้างมานานกว่าสามปีแล้ว
จากการสำรวจชั้นแรกเนี่ยบนพื้นเนี่ยมีเศษขยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีเศษกระจกด้วยฝ้าเพดานก็ร่วงพังลงมาเพราะว่าตึกเนี่ยถูกทิ้งร้างเอาไว้นานมาก
ชั้นสองมีห้องน้ำค่ะเขาบอกมีห้องน้ำสามห้อง
ในห้องแรกเนี่ยเคยมีการพบโครงกระดูกมนุษย์ถูกทิ้งเอาไว้
ก็คือศพผู้ชายที่น่าจะเสียชีวิตแต่ยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากอะไรยังไงนะคะ
แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าเก่าทิ้งอยู่บนพื้นด้วยเห็นบอกว่ามีเสื้อยืดทิ้งอยู่ข้างในห้องน้ำ
ด้านนอกมีเศษขยะกระจายเกลือนเลยนะคะแล้วก็มีทั้งเสือผ่ากางเกงกางเกงในหลายตัว
แล้วก็มีรอยเท้าคนเดินขึ้นมาด้วยคิดว่าอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มามั่วสุมกันที่ตึกร้าง
ส่วนที่ชั้นสามชั้นบนสุดเนี่ยก็จะมีพวกเศษขยะเศษหลังคาที่พังถล่มลงมา
แล้วก็มีร่องรอยกองไฟด้านหลังของโกดังเก็บของด้วยนะคะ
ทีมข่าวเราได้คุยกับคุณสุการดาคำมีแสงค่ะคนที่ร้องเรียนมายังเพจไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
บอกว่าสองปีก่อนจริงเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็กลับไปที่บ้านเกิดที่ขอนแก่น
ทุกวันต้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตึกร้างนี้เพื่อไปทำงานที่อำเภอพลค่ะ
บอกว่าสองเดือนก่อนอยู่อยู่ฝันฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ตึกร้างนี้
แล้วก็มีชายรูปร่างทวมสวมเสื้อสีขาวนั่งก้มหน้าอยู่ข้างมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าเขาตายอยู่ที่ตึกนี้แล้วเขาออกไปไหนไม่ได้ติดต่อใครก็ไม่ได้
จำชื่อตัวเองก็จำไม่ได้ญาติญาติก็เลยไม่ได้มาทำพิธี
เหมือนกับว่าทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้เขากลับบ้าน
เขาบอกที่ผ่านมานะเขาพยายามยืนอยู่บนตึกชั้นสามยืนมองลงมาจากหน้าต่าง
พยายามจะสื่อสารขอความช่วยเหลือรถที่วิ่งผ่านมาผ่านไป
แต่ก็สื่อสารติดต่ออะไรกับใครไม่ได้เลย
คุณสุกันดาบอกหลังจากฝันครั้งนั้นห่างไปอีกหนึ่งสัปดาห์ฝันอีกค่ะ
ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดที่เดิมอีกแล้วชายคนเดิมก็มานั่งร้องไห้อีกบอกว่า
ผมปวดที่ท้ายทอยผมออกไปไหนไม่ได้เลย
ฝันแกมานั่งเหมือนกับให้พี่ไปจอดรถตรงนั้น
แล้วแกเอาเดินออกมาแล้วแกมานั่งข้างพี่
แล้วพี่ก็เหมือนแกบอกว่าน้องเนี่ยพี่มองรถน้องผ่านไปผ่านมาทุกวันเลย
แต่พี่ติดต่อใครไม่ได้แล้วแกพูดอย่างเงี้ย
แกบอกว่าแกจำอะไรไม่ได้ขอร้องให้ช่วยหน่อยแกพูดอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วแกบอกว่าเนี่ยพี่พยายามมองรถยืนมองทุกวันเลย
แต่ก็ไม่สามารถที่จะสื่อกับใครได้แกบอกอย่างนี้
แกบอกว่าแกจำไม่ได้เลยว่าบ้านแกอยู่ไหนอะไรยังไง
ยืนแต่มองที่หน้าต่างอย่างเดียว
บอกว่าพอฝันครั้งแรกปุ๊บเธอไปทำบุญให้เลยนะ
ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้แต่ก็ฝันอีกรอบนึง
แปลกใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขามาขอความช่วยเหลือจากเธอล่ะ
ทั้งที่ก็ไม่เคยรู้จักหน้าค่าตากันมาก่อน
แต่อีกใจก็คิดว่าเอ๊ะหรือเขาจะติดต่อใครไม่ได้เลยจริง
เขาบอกว่ามีคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังค่ะว่า
ปีก่อนตึกแห่งนี้เคยเปิดเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์เกาะสร้าง

จนกระทั่งมีการมาพบโครงกระดูกมนุษย
ถูกทิ้งในห้องน้ำชั้นสองของตึกร้างที่ห้องแรก
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่าคนตายน่ะชื่ออะไร
แล้วก็เสียชีวิตจากเหตุอะไรนะคะ
และถ้าวันไหนขี่รถผ่านตึกร้างแล้วไม่ได้ห้อยพระมาเนี่ย
บอกว่าจะมีคนเห็นผู้ชายยืนมองจากข้างบนตลอดเวลา
เธอเลยบอกว่าก็ไม่รู้แหละคนเชื่อเขาก็เชื่อ

แต่เพื่อความสบายใจหมอปลามาดูให้ทีได้ไหม
ถ้าเรามองผ่านตรงหน้าต่างตรงนั้น
มองด้วยห่างตาเราจะเหมือนกับแกจะยืนอยู่ตรงนั้นจริง
ริง เห็นบ่อยไหมครับพี่
ถ้าอย่างเฉพาะพี่นะนอกจากขวัญจะเห็นอยู่ประมาณสองสามครั้ง
แต่ตอนแรกพี่เห็นพี่คิดว่าไม่ใช่

ก็คิดว่าเออคงจะเป็นเงาหรืออะไรสักอย่างอยู่บนนั้นใช่ไหม
บางครั้งเราขี่รถผ่านไปก็เหมือนมีคนยืนมองจริงอย่างนี้

พี่ก็พอฝันพี่ก็มาถามแม่ว่า
ตึกตรงนั้นมีใครเอาศพมาทิ้งอะไรไหม

แต่แม่ก็บอกว่ามันนานแล้วอะไรอย่างนี้
ถามใครเขาก็บอกว่านานแล้วนานหลายปีแล้ว

ประเทศไทยก็อยู่ภายใต้มาตรการคุมเข้มเรื่องของโควิดนะคะ

ก็มีการล็อกดาวน์มีเคอร์ฟิลล์ด้วย

หมอปลาก็คงจะลงพื้นที่ได้ไม่ทันทีหรอก
แต่ว่าเราก็เลยให้คุณสุการดากับหมอปลาเนี่ย
วีดีโอคอลเล่าเหตุการณ์ให้คุยให้คุยกันนะคะ
ก็ถ้าเขามาเข้าฝันแบบเนี้ยมันก็เหมือนว่าวิญญาณเขาก็ต้องการหลุดพ้นจากจุดที่เขาอยู่อะครับ เหมือน ว่าเขา ใช่ค่ะเพราะว่าฝันครั้งที่สองก็คือแกมาขอร้องให้ช่วยแกนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นนะคะ แกเหมือน พูดว่าทำนองแกไปไหนไม่ได้ฝันสองรอบนะคะ อ๋อ แล้วบ้านพี่กับ
ตึกอะห่างกันเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ แล้วตึก
เราสามารถเข้าไปได้ไหมครับ เข้าไปได้ค่ะ ตึกมันอยู่ติดถนน หมอปลาหมอปลามองว่าตรงเนี้ยเหมือนว่า
วิญญาณเขาไปไหนไม่ได้หรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับคือมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ

เพราะว่าพี่คนเดียวเขาฝันถึงสองครั้ง
และผมก็คิดว่าบริเวณนั้นต้องมีคนฝันแบบเดียวกับพี่ด้วย
วิดีโอคอลคุยกันนะคะ ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปคือคุณจิรายุทธบุญชูนะคะ ติไปอีกเรื่องหนึ่ง ติบอกพี่มิ้นติไปอีกเรื่องหนึ่ง นี่นี่ จิรายุทธไป ทีนี้ค่ะได้คุยกับชาวบ้านในตำบล ติไปอีกที่หนึ่ง เออพี่ติไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอดู
ยืนรอญาติขนของอยู่ข้างสารพระภูมิหน้าตึก

แง่นหน้าขึ้นไปมองเอ๊ะไม่มีใคร

ก็เลยตะโกนไปว่าไม่ได้ลบหลู่นะ
อืม แต่ไม่กลัว ปรากฏว่าเสียงกระจกกระทบกัน
ไม่ยอมหยุดเลยทีนี้ดังไม่หยุดเลยค่ะ
หลานสาวที่ใน ที่ในบ้านเอาข้าวของไปลงที่ข้างใน
ยังไม่ได้ทานอะไรเลยก็เลยออกมาเดินข้างนอก

ไม่กลัวแต่ไม่เคยลบหลู่ดูถูก นับถือทุกอย่าง
ในชีวิตนี้กลัวแต่คนอย่างเดียว
แต่ว่าเสียงตรงนั้นคือมันเป็นเสียงข้างบนมันไม่มันไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่มองยายมองเขามองไม่มีอะไร

มันดังมันมันเป็นเสียงอะไรยาย
เหมือนกระจก เหมือนกระจกนั่นแหละ
กระทบกันปิ้งปั้งปิ้งปั้งแบบว่ากระทบกันเปี้ยงปั้งแบบ
ว่าอย่างเงี้ย เหมือนเอากระจกมาตีกันให้มันแตก

ไม่มีคนกระจกก็ว่างเปล่า
คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศตึกร้างตอนกลางคืนกันดีไหมคะ
นี่ค่ะคือตอนกลางคืนกับกลางวันมันก็ต่างกันมากเลยเนาะ
กลางคืนมันก็ดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยเนาะ

ก็ถูกตัดน้ำตัดไฟทิ้งร้างมานานหลายปี
รอบไม่มีบ้านคนอยู่เลย
มีตึกนี้อยู่ตึกเดียวคุณผู้ชม
จิรายุทธ์นักข่าวของเราก็สำรวจตอนกลางคืน
เพราะชาวบ้านบอกว่าส่วนใหญ่จะได้ยินเสียงแปลก

แล้วก็จะเห็นผู้ชายนั่งอยู่ที่หน้าต่าง

นี่เป็นบรรยากาศในช่วงกลางคืนของตึกร้างแห่งนี้นะครับ
ซึ่งบริเวณชั้นแรกคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงพื้นนะครับจะเต็มไปด้วยเศษขยะ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคือตึกร้างแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้หลายปี
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปบริเวณชั้นที่สองนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่มีคนร้ายนำศพที่เหลือแต่โครงกระดูกมาทิ้งไว้ในห้องน้ำนะครับ
แล้วก็เป็นจุดที่ชาวบ้านพบเจอเสียงประหลาดพบเจอเงาประหลาด อยู่บนตึกชั้นสองแห่งนี้นะครับ
บันไดเวลาขึ้นไปนะครับจะต้องมีเศษขยะเต็มอยู่ไปหมดนะครับ
เพราะว่าถูกไปทิ้งไว้นานหลายปีนะครับ
บริเวณชั้นสองตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่มีชาวบ้านหลายๆคน ได้ยินเสียงประหลาด

คล้ายกับมีคนตีกระจกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมครับด้านขวาของมือของผมครับ
เป็นห้องน้ำที่มีคนร้ายนะครับนำศพที่เหลือแต่โครงกระดูกนะครับมาทิ้งไว้ในห้องน้ำตรงนี้นะครับ
ซึ่งบริเวณนี้กลางคืนจะไม่มีไฟ จะไม่มีแสงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าถูกตัดไฟแล้วก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้หลายปีแล้วนะครับ
แต่มันก็กลายเป็นเรื่องหลอนที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังกันอยู่ตลอดเลย
วกกับความมืดด้วยอะไรด้วย

รายุทธ์บอกว่าพี่มิ้วพี่มิ้นวันนี้ผมเนี่ยห้อยพระมาสามองค์เลยนะ
มาทำข่าวข่าวนี้เนี่ยขอดูหน่อยซิ
จิรายุทธ์บอกเพื่อความอุ่นใจผมก็ต้องมีพระติดตัวมาด้วยแบบนี้

เดี๋ยวนี้นักข่าวเราไปทำข่าวก็ต้องมีประการป้องกัน
คุณผู้ชมเชื่อไหมห้องน้ำชั้นสองของตึกร้างตรงเนี้ย
ทีมข่าวของเราส่งข้อความมาบอกเพิ่ม
ว่ามันมีเรื่องชวนขนหัวลุก
คือทีมข่าวของเราอยู่ตั้งแต่กลางวัน

กลางวันเนี่ยมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำ

แต่เราวงไว้ให้เห็นว่าเสื้อมันอยู่ตรงจุดในห้องน้ำตรงนั้น
แต่พอกลางคืนเสื้อตัวนี้ อยู่ด้านนอก

เทียบกลางวันกับกลางคืนให้ดูอยู่คนละจุดกันเลย
แต่จิรยุทธ์บอกว่ามันก็อาจจะแบบมีคนเหล่ร่อนอะไรขึ้นไปบนตึกหรือเปล่า
หรือลมพัดหรืออะไรมันก็ตีความได้หลายอย่าง
ไม่ได้จะแบบชวนให้คุณผู้ชมเชื่อเรื่องผีหรืออะไรแบบงมงายนะคะ
แต่มันเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
อ่านทุกข้อความแล้วเราก็ตรวจสอบให้จริง
เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันตำรวจถ้าสมมุติว่าติดตามคดีอยู่
แล้วถ้าสมมุติว่าสืบจนรู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครเนี่ยมันอาจจะไขคดีนี้ได้
หรือถ้าใครดูอยู่แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นญาติของเราคนในครอบครัว
หรือคนรู้จักที่เขาหายไปนานแล้วแล้วตามตัวไม่เจอ
ลองไปตรวจสอบดูกับทางสถานีตำรวจหน่อยเผื่อเรื่องราวนี้มันจะได้คลี่คลาย
แต่ประเด็นสำคัญนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยควรจะไปตรวจสอบ
สถานที่ที่เป็นอาคารร้างเป็นตึกร้างเพราะบางทีเนี่ยมันจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุม
มันจะกลายเป็นเกิดคดีที่ไม่ควรจะเกิดอะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ถูกทอดทิ้งใช่ไหมคะ
หลายเหตุการณ์ก็จะมีคดีเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ร้าง
ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบดูหน่อย ค่ะ